ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะ ก็เห็นชอบในแผนเรื่องของการเปิดภาคเรียนวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ถ้าหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีการพิจารณาข้อเสนอของกระทรวงวัฒนธรรม
เรื่องที่จะขอให้ชดเชยวันหยุดสงกรานมาเป็นช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ

ตอนนี้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่กำลังติดตามสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิดอยู่ ในมาตรการผ่อนปรนระยะที่สามก็ขอขอบคุณผมได้กำชับไปกับทั้ง
ความมั่นคงทั้งด้านสาธารณสุข ทั้งท้องถิ่นด้วยไปดูแลที่ที่ผ่อนผันไปแล้วเนี่ยมีความร่วมมือกันอย่างไรแค่ไหนอย่างไร มันถึงจะมีแนวทางที่จะไปสู่ระยะที่สี่ได้ในอนาคตนะครับเพราะระยะที่สี่เนี่ยก็ก็อย่าเร่งรัดกันนักเลย

อย่าเพิ่งถามเรื่องวันหยุดชดเชยวันหยุดสงกรานต์
หลังมีการคาดการณ์ว่าอาจเป็นช่วงวันหยุดยาว
กรกฎาคมหรือปลายเดือนกรกฎาคมนี้
เพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดในไทยที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง
เป็นผลมาจากการออกมาตรการควบคุม
ซึ่งอย่าเพิ่งดีใจทุกอย่างต้องทำไปทีละขั้นตอน

ให้ต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศ
ที่ขณะนี้ยังไม่มีการพิจารณา
เพราะต้องหารือกับทั้งสองฝ่าย

การท่องเที่ยวจะเปิดในลักษณะประเทศต่อประเทศ
เป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพที่สามารถควบคุมได้
ขณะที่คณะรัฐมนตรีรับทราบการนับเวลาเรียน

จะมีการเรียนการสอนตามปกติ

จะต้องจัดการเรียนการสอนทุกระบบ
ทั้งผ่านดาวเทียมระบบดิจิทัล
เคเบิ้ลทีวี รวมไปถึงโทรทัศน์ภาคพื้นดิน
นอกจากนี้ยังจัดสรรงบประมาณสนับสนุนค่าพาหนะ
เชื้อเพลิง เบี้ยเลี้ยง
แก่ครูและบุคลากรที่ต้องเดินทางไปเยี่ยมบ้านนักเรียน

การติดประกาศของโรงเรียนแห่งหนึ่ง

เพราะนอกจากผู้ปกครองจะต้องปวดหัวกับ
การเลื่อนเปิดภาคเรียนของลูกแล้ว
ยังต้องมาเพิ่มภาระซื้อหน้ากากอนามัยใหม่
ซึ่งนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา

น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมากกว่า

หรือสปทระบุสปทไม่ได้ออกคำสั่งนี้
เพียงแต่โรงเรียนอาจมีระเบียบหรือกติกา
เพื่อความมีระเบียบวินัยเรียบร้อย

เรื่องค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครองตามมา

รองปลัดกระทรวงคมนาคมระบุ สี่ มิถุนายนนี้กระทรวงคมนาคมจะเสนอต่อที่ประชุมสบคชุดเล็ก
ให้พิจารณาเปิดเส้นทางทุกระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ครอบคลุมรถทัวร์ รถไฟ เครื่องบิน
รวมถึงการเปิดเส้นทางรถทัวร์เส้นทางสู่ภาคใต้ และเปิดวิ่งรถไฟทางไกล
ยกเว้นใน สิบเก้า จังหวัดที่มีมาตรการห้ามเข้าแต่คาดว่าจะคลายล็อกในเร็วๆนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน